หลังจากที่เกิดเหตุความวุ่นวายในช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่พุทธมณฑล
การประทะการกระทบกระทั่งกันระหว่างพระสงฆ์กลุ่มหนึ่ง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารที่เข้าไปดูแลความเรียบร้อยนะครับ
ทำให้เกิดประเด็นคำถามจากสังคมว่าณขณะนี้เอง
เกิดอะไรขึ้นกับวงการส่งของประเทศไทย
ทำไมมีกระแสหนุนแล้วก็กระแสต้านรุนแรงเหลือเกินนะครับ
โดยเฉพาะการเสนอแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชครับ
วันนี้ช่วงถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเหล่าเพชร
พูดคุยกันกับหลวงปู่พุทธอิสระติดตามพร้อมกันครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ
ในช่วงถามตรงในส่วนของข่าวที่เราจะคุยกันคืนนี้

มีประเด็นเดียวที่ร้อนแล้วก็แหลมคมมาก
สำหรับวันนี้ในการเปิดต้นรายการต้นช่วงถามตรงนะคะ
แล้วก็เป็นแขกรับเชิญที่คุณผู้ชมน่าจะอยากฟังที่สุดคนหนึ่งตอนนี้ด้วยนะคะ
หลวงปู่พุทธอิสระค่ะนมัสการค่ะ เจริญธรรม
ถ้าเอาตามบรรยากาศข่าวก็ค่อนข้างจะร้อนเหมือนกันนะคะ

หลวงปู่ค่ะหลวงปู่คาดไว้อยู่แล้วไหมคะ
ว่าบรรยากาศในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์จะออกมาในรูปแบบนี้ล่ะ
เพราะเป็นสัปดาห์สำคัญมาก ก็เข้าใจเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อยาก
ผลักดันสนับสนุนให้ ลูกพี่ได้เป็นใหญ่ แต่เราก็อยากจะบอกว่าใครเป็นใหญ่
เราไม่สนใจหรอกเราสนใจเพียงแค่ว่าพระธรรมวินัยต้องมาก่อน
ถ้าอะไรที่ถูกทำถูกวินัยเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้รับรอง
แต่ถ้าใครที่ไม่ถูกทำไม่ถูกวินัย ยังไงเราก็รับไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสังคมจะมองประเด็นทางศาสนาว่า
ทำไมพระสงฆ์วุ่นวายเข้ามารุ่มร่ามอะไรเยอะแยะมากมาย
เลยทำให้สังคมไม่สงบ มันก็คงจะต้องส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาล
ว่ามันถึงเวลาแล้วมั้งที่จะต้องมาทำการปฏิรูปวงการคณะสงฆ์
และกิจการพระพุทธศาสนาซะให้จริงจังสักทีเพราะว่าถ้ารัฐบาลขืน
ถึงมองว่า เรื่องภารกิจเรื่องกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
โดยเฉพาะในอาณาจักรในศาสนาจักรเนี่ยไม่สำคัญเนี่ย
ถือว่ารัฐบาลมองผิด ถ้าดูจากสิ่งที่เป็นมาจริง
แล้วตอนนี้ทุกอย่างมันกองรวมกันแล้วก็เป็นปมเต็มไปหมดเลยนะคะหลวงปู่
ถ้าถ้าเอาตามสิ่งที่หลวงปู่เปิดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
คือสิ่งที่ออกมาเป็นภาพรุนแรงจากฝั่งของสงฆ์
หรือในคณะสงฆ์หรือในโลกของธรรม
นะคะคือตอนนี้มันปะปนกันหมดแล้วโดยเฉพาะสัปดาห์นี้
ว่าตกลงแล้วจะมีคดีอาญาไหม
มันแยกกันไม่ออกว่าอะไรเป็นธรรมอะไรเป็นวินัย
อะไรเป็นกฎหมายอะไรเป็นความรุนแรง
อะไรเป็นเรื่องโรคอะไรเป็นเรื่องธรรม

ใช่ค่ะหลวงปู่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะคะ
ก่อนที่จะเกิดภาพความ ความวุ่นวายวันนี้ที่พุทธมณฑลเนี่ยนะคะ
เอาเข้าจริงอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยค่ะ
หลวงปู่เองเนี่ยก็ลงมาเล่นเรื่องนี้ด้วยนะคะ
หลวงปู่ก็ไปในส่วนของโลกเยอะนะคะ

เปิดประเด็นแล้วก็ทำเป็นที่มาของการที่
วันนี้ที่เขาไปวุ่นวายกันอยู่ที่พุทธมณฑล
ถามว่าทำไมต้องเปิดประเด็น
ต้องขอย้อนกลับไปในอดีตสักนิดหนึ่ง
ในสมัยปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง สี่สิบสาม ต่อ สี่
เจ้าพระคุณสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช
ท่านเสด็จไปที่วัดชั้นสามครั้ง
แล้วขอร้องให้ฉันได้ทำในสิ่งที่

นั่นก็คือพระองค์ทรงโจทย์ภิกษุรูปหนึ่งก็คือธรรมชโยเจ้าวาดวัด ธรรมกาย
ให้ต้องอาบัติปราชิกในข้อหายักยอกเงินของวัดนะวงเล็บว่ายักยอกเงินนะไม่ใช่ที่ดิน
ยักยอกเงินวัด เก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทในชื่อของวัดมาเป็น
คือนำไปให้กับบุคคลนอกไปซื้อที่ดินแล้วก็เอามาใส่ชื่อตน
เพราะฉะนั้น นอกจากนี้ยังมีกรณีข้อหาเรื่องอุตริมนุสธรรม
ที่ไม่มีในตนที่พระสังฆราชท่านทรงโจทย์
แล้วก็ส่งโจทย์ถึงขั้นว่า ธรรมชโยทำอนันตริยกรรม
ทรงใช้อำนาจทางธรรมวินัยโจทย์ขึ้นในถ้ำกลางสงฆ์
แต่พระสงฆ์โดยหลักธรรมวินัยแล้วเมื่อเมื่อมีภิกษุมาโจทย์ภิกษุรูปหนึ่ง
ให้ต้องอบัติปราชิกถึงอย่างนี้เนี่ยพระสงฆ์จะต้องประชุมกัน
แล้วก็เชิญหรือว่านิมนต์บุคคลที่ถูกโจทย์
ก็คือจำเลยมาอยู่ท่ามกลางแล้วก็สอบสวนทวนความ
แต่พระสงฆ์ไม่ทำคำว่าพระสงฆ์ไม่ทำคือตั้งแต่ตำบล
อำเภอจังหวัดจนกระทั่งถึงภาคถึงหนถึงมหาเถน
ก็ได้แต่ฟังแล้วก็นิ่งเฉยจนกระทั่งพระองค์
ทรงใช้อำนาจของสกลมหาสังฆปรินายก อำนาจที่บัญชาการคณะสงฆ์
ทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกาย พระเจ้าอยู่หัวทรงมอบพระราชอำนาจ
ให้กับสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชให้ทรงปกครอง
ทั้งคามวาสีและอรัญญวาสี เมื่อพระองค์ทรงใช้อำนาจของ ค่ะ
สกลมหาสังฆปรินายกก็ไม่มีใครทำอีกไม่มีใครไปจัดการกับ
ธรรมชโยเลือกทำแค่อย่างเดียวก็คือคืนทรัพย์สิน แต่ไม่นำมา
ซึ่งการปราชิกแล้วก็จับศึก ที่หลวงปู่ย้อนให้ฟังหลวงปู่กำลังจะ
หมายความว่า ไม่มีใครรับพระอำนาจของสมเด็จพระสังฆราช
โดยอ้างว่าพระสังฆราชเป็นคนละนิกาย เหมือนดั่งมีคำกล่าวของพวกธรรมกาย
พวก มหาเถรสมาคมบางรูปที่เป็นมหานิกายออกมาบอกว่า
ธรรมยุทธ์อย่ามายุ่งกับมหานิกาย หรือเหมือนกับวลีเด็ดของสมเด็จเกียว
ที่พูดว่าแมงวันไม่ตอมแมงวันก็คือพวกเดียวกันจะไม่ทำร้ายพวกเดียวกัน
จนสุดท้ายเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชทรงมีบัญชาให้พิมพ์ พิมพ์คำโจทย์
พิมพ์คำโจทย์คือคำ คำวินิจฉัยของพระองค์ว่าธรรมชโยเป็นอาบัติปาราชิกเนี่ย
แจ้งไปตามสังฆมณฑลทั้งหมด แต่ไม่มีใครพิมพ์ค่ะ
มหาเถรไม่ยอมพิมพ์สำนักงานพุทธศาสนาหรือว่า
ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นกรมกระทรวงกรมพุทธเนี่ยเขาเรียกอะไร
พุทธศาสนาแห่งชาติ ไม่ยอมพิมพ์
จนสุดท้ายพระองค์ก็ทรงเห็นว่าทำอะไรไม่ได้แล้วกับ
ธรรมชโยแล้วก็มหาเถรพระองค์ก็เลยปฏิเสธที่จะเข้าร่วมประชุมตั้งแต่นั้นมา
หลวงปู่กำลังจะบอกว่าเป็นภารกิจที่หลวงปู่รับปากสมเด็จพระสังฆราชเอาไว้
ก็เลย ต้องออก มา พระองค์ก็เสด็จ มาขอร้องให้ฉันได้ว่าทำอย่างไรก็ได้แล้วถามว่าทำไมพระสามแสนกว่า
ถึงไม่ไปไปร้องขอให้ช่วย ก็เพราะพระองค์ทรงเห็นว่าฉันกล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า
อย่างเช่นกรณีว่าฉันกล้าที่จะลาออกจากตำแหน่งที่ฉันเป็นเจ้าคณะปกครอง ที่เห็นความไม่ชอบธรรมแล้วฉัน ไม่เอา ค่ะ
ไม่เอาด้วย พอพอเห็นภาพความต่อเนื่องว่าทำไมหลวงปู่ต้องออกมา
แต่คำถามคือว่าทำไมประชาชนหรือว่าสังคม หรือแม้แต่การตั้งสมเด็จพระสังฆราชต้องเชื่อหลวงปู่พุทธอิสระคะ
ไม่จำเป็นต้องเชื่อฉัน ในเมื่อเขามีกฎหมายสงฆ์อยู่แล้ว
มีลำดับชั้นขั้นตอนเขียนไม่เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยซ้ำไป นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อฉัน
แต่เชื่อธรรมวินัย ฉันพูดนี่ตามหลักธรรมวินัย ไม่จำเป็นต้องเชื่อฉัน ฉันเป็น
ฉันเป็นเพียงแค่บุคลากรหรือตัวน็อตตัวเล็กๆหรือสกรูตัวเล็กๆ
ที่ทำหน้าที่ยึดโยงให้ให้สังคมได้เห็นว่าเรื่องราวมันเป็นมาเป็นไปอย่างไร
แล้วถ้าคุณจะจะเชื่อธรรมเชื่อวินัยไม่ต้องเชื่อฉันต้องพิสูจน์ตามหลักธรรมวินัย
ถ้าพิสูจน์แล้วมันมีส่วนผิดก็จัดการไปตามผิดมีส่วนถูกก็ต้องยกขึ้นเหนือหัว
แต่เวลานี้เนี่ยผิดกับถูกมันมั่วกันไปหมดไม่มีใครจัดการให้มันเป็นที่ประจักษ์และกระจ่างชัด
ถ้าแบ่งเป็นสองโลกอย่างที่หลวงปู่แบ่งนะคะเอาแบบง่ายคือทางโลกกับทางธรรม
คือพูดง่ายคือ ผิดธรรมวินัยไหมกับผิดอาญาไหมเอาอาญาเก็บไว้ก่อน ศาสนาจักร

ต้องบอกว่าโดยศักดิ์ของกฎหมายแล้วเนี่ย รัฐธรรมนูญและก็กฎหมายลูก
แต่เหนือรัฐธรรมนูลก็คือธรรมและวินัย เพราะอย่าลืมว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย
รากเหง้ามันมาจากหลักวินัยของพุทธ เพราะฉะนั้นถ้าว่ากันโดยหลักธรรมวินัย ค่ะ
กฎหมายใดที่กฎหมายใดที่สนับสนุนให้ธรรมวินัยเจริญรุ่งเรือง ถือว่ากฎหมายนั้นชอบธรรม
แต่ถ้ากฎหมายใดที่ทำให้ทำวินัยต่ำซามหรือว่าเสื่อมโทรม
ถือว่ากฎหมายนั้นไม่เป็นธรรมไม่ชอบธรรม
หลวงปู่ตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าสมมุติเราเขยิบมาเอาสัปดาห์นี้เลยเนี่ยนะคะ
คือถึงแม้ว่าเราจะแบ่งเป็นทางวินัยกับคดีอาญา
แต่สัปดาห์นี้กำลังรอว่าจะมีคดีอาญา
เข้ามามีผลต่อโลกของโลกของสงฆ์หรือเปล่าถูกไหมคะ?
คือตอนนี้รอตอนนี้รอ ดี เอส ไอ กันอยู่กันอยู่เลยล่ะ
ว่าตรงดีเอสไอชี้ไม่ชี้ผลออกมาเป็น
ดี เอส ไอ อะฉันเป็นคนไปแจ้งความเองอะล่ะ
หลายคดีมากที่จะไปแจ้งความกับ ดี เอส ไอ
ไม่ว่าจะเป็นคดีรถหรูคดีสหกรณ์เครดิตยูเนียน
คดีพรบคอมพิวเตอร์แม้กระทั่งคดีพระลิขิตสมเด็จพระสังฆราช

ถามหลวงปู่เอาชั้นแรกก่อนนะคะ
สมมุติว่า ออกมา แล้วคดีที่เกี่ยวเนื่อง กับสมเด็จช่วงอืม อืม
ไม่มีความผิดไม่มีการชี้มูลไม่มีอะไรเกี่ยวยงแล้วจบแล้ว
สมมุติเป็นแบบนั้นนะคะ หลวงปู่ค้านไม่ได้แล้วนะคะ คำว่า

ไม่เกี่ยวยงทางธรรมวินัยหรือไม่เกี่ยวยงทางกฎหมายบ้านเมือง
เอากฎหมายบ้านเมืองสมมุติไม่มีกฎหมายอาญาอะไรมาชี้เกี่ยวเนื่องกับสมเด็จช่วงได้เลย
อะไรจะเป็นสิ่งที่แปดเปื้อนและไม่เหมาะสมอีกถ้าทางมหาเถรสมาคมยังยืนยันเสนอชื่อ
รู้ว่าคุณจะถามฉันอย่างนี้ฉันเตรียมมาให้คุณเลย

พระวินัยพระศาสดาทรงบัญญัติไว้วิธีตัดสินธรรมวินัยแปดประการ

ภิกษุผู้ปฏิบัติในหลักธรรมวินัยต้องเป็นไปตามนี้
หนึ่งไม่เป็นไปเพื่อความกำหนัด
ไม่เป็นไปเพื่อการประกอบทุกข์
ไม่เป็นไปเพื่อการสะสมกองกิเลส
ไม่เป็นไปเพื่อความมักมากอยากได้
ไม่เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษ
ไม่เป็นไปเพื่อความ คลุกไม่คลุกคลีในคือคลุกคลีในหมู่คณะต้องไม่มี
และก็ไม่เป็นไปเพื่อความภาคเพียรน้อย
ไม่เป็นไปเพื่อความเป็นคนเลี้ยงยาก
ท่านถามคุณว่าสมเด็จช่วงสะสมทรัพย์สมบัติไหม
แล้วมันมันเข้าหลักธรรมวินัยตัดสินไหมว่าถูกหรือผิด

ไม่เป็นไปเพื่อความสะสมทรัพย์สมบัติ ค่ะ
มักน้อยและสันโดษ

สมมุติว่าคนที่ควรจะชี้แล้วก็มีอำนาจในการชี้
คือมหาเถระสมาคมซึ่งชัดแล้วนะคะ
ก็มหาเถนก็เป็นคนสะสมแล้วจะมาชี้อะไรอะ

แล้วผู้รับสินบนนั้น
มีความชอบธรรมในการตัดสินอรรถคดีไหม

ไม่แต่ดิฉันกำลังจะถามหลวงปู่ต่อว่า
เดี๋ยวก่อนนะคะหลวงปู่เรากลับมานิดนึงนะคะ ว่า
ตรวจสอบสมเด็จช่วง ตรวจสอบหลวงพ่อธรรมชโยหรือหลวงปู่กำลังตรวจสอบมหาเถรสมาคมคะ ฉันบอกคุณว่าฉันไม่ได้ตรวจสอบสมเด็จช่วง
ไม่ได้ตรวจสอบมหาเถระสมาคม
หรือพระน้ำฝนที่เจ้าวาดวัดไผลล้อม

สมเด็จช่วงเข้ามาพัวพันกับคดีรถหรู ค่ะ
เพราะฉะนั้นฉันไม่ได้ตรวจสอบสมเด็จช่วง

ก็คำแถลงนี้ไม่ใช่ฉันแถลง
แต่เป็นหลักการของพระธรรมวินัย

เมื่อสักครู่นี้หลวงปู่ถามดิฉันกลับนะคะ เขาผิดทำผิดวินัยหรือไม่
หลวงปู่กำลังสงสัยในมหาเถระสมาคมด้วยถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นมหาเถระสมาคมประชุมการมียติใดมาหลวงปู่ไม่รับใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่รับถ้าถูกทำถูกวินัยแต่ถ้าผิดทำผิดวินัย
และไม่ชอบด้วยหลักธรรมวินัย อย่ามาแต่อย่าว่าแต่จะมาสั่งเลย

มหาเทรสมาคมเนี่ยนะคะถ้าออกมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังยืนยันตามที่ข่าวเป็นมาตลอด
ก็คือเสนอชื่อสมเด็จช่วงขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช
หลวงปู่ตามกฎหมายเนี่ยนะคะหลวงปู่จะไม่ยอมรับได้ยังไง

ต้องถามว่า กฎหมายน่ะมันมีบอกเอาไว้
อำนาจเนี่ยมันมีให้ใช้ให้สอดคล้องกับหลักธรรมวินัย
ยึดโยงเพื่อจะสนับสนุนให้ทำวินัยรุ่งเรืองเจริญ
แต่ถ้ากฎหมายใดมันออกมาแล้วหรือว่าบังคับใช้
แล้วทำให้ทำวินัยอ่อนแอนั่นไม่ถือว่าเป็นกฎหมายที่ชอบธรรม

คือหนึ่งหลวงปู่ยอมรับมติมหาเถระสมาคมไหมคะ

เพราะว่าในในคำสั่งของมติมหาเถรสมาคม
มีวงเล็บอยู่ด้วยว่าต้องชอบด้วยธรรมและวินัย

แต่ถ้าสั่งแล้วไม่ชอบด้วยธรรมวินัย

เรามีสิทธิ์ไม่ยอมรับ นี่คือกฎหมายอืม

จากคดีอาญาจากทางโลกมานะคะ
คือถ้ามีมติใดออกมาแล้วมันไม่สอดคล้องกับหลักธรรมวินัย

เรื่องนี้เลยค่ะหลวงปู่ไม่ต้องยกตัวอย่าง

มีมติในการเสนอชื่อของสมเด็จช่วง
ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชอย่างนี้หลวงปู่

ก็ไม่ชอบไงก็ที่เนี่ยฉันก็ชี้ให้คุณเห็นว่า
ข้อนี้สมเด็จช่วงเนี่ยโดนเข้าไปทั้งสามข้อแล้ว
เพราะฉะนั้นแปลว่า สะสมทรัพย์สมบัติ

ไม่สันโดษยินดีในสิ่งที่พึงมีพึงได้ ค่ะ
แล้วจะมาเป็นต้นแบบของสังคมณฑลได้อย่างไร
แต่คนที่มีอำนาจชี้คือมหาเถระสมาคม

เพิ่งจะซื้อรถแจกพยาบาล โรงพยาบาลโรงหนึ่งไปเมื่อเมื่อไม่นานมานี้
นางพยาบาลเพิ่งจะได้รับรถหรู
นั้นเดี๋ยวยังไม่มีเวลาไปถึงนางพยาบาลหลวงปู่ค่ะ

มหาเถระสมาคมผิดธรรมวินัยเหรอคะในการ
ไม่ได้ผิดธรรมวินัยแต่ไม่ชอบด้วยธรรมวินัย
ซึ่งมันแปลว่าซึ่งมันแปลว่าหลวงปู่ก็ไม่นับว่ามตินี้ถูกต้อง

คือจะฉันน่ะไม่สนหรอกว่าใครจะมาเป็นพระสังฆราช ค่ะ
แต่ฉันสนว่าคนที่ยอมเป็นพระสังฆราชนั้น
ต้องสะอาดฉลาดสว่างแล้วก็สงบ
สมเด็จช่วงเข้าคุณสมบัตินั้นไหมคะ

ก็ฉันบอกแล้วฉันไม่สนไงว่าใครจะมาเป็นพระสังฆราช
ฉันสนแต่เพียงว่าถ้าฉลาดสะอาดสว่างสงบ
คนอื่นคือคนทั้งหลายในแผ่นดินกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ
อย่างนี้ก็ถือว่าเหมาะสมที่จะเป็น
เป็นผู้บริหารสังฆมณฑล
หลวงปู่ กราบไห้สมเด็จช่วงไม่สนิทใจเหรอคะ?
ฉันว่าฉันไม่เคยยกมือไหว้กันเลยนะ

เจอกันที่สนามบินฉันเดินผ่านฉันยังไม่ยกมือไหว้เลย
แต่มีคนที่เขาไหว้สมเด็จช่วงได้สนิทใจ
เขาอาจจะไม่รู้แต่ฉันรู้มากไงฉันรู้ฉันรู้เยอะไง
แค่ฉันรู้ว่าเขาซื้อรถแจกสาวฉันก็ไม่เอาแล้ว

เรียนกลับมาเอาใหม่ค่ะต้องให้ต้องให้
จริงๆอะถ้าสมภารข้างบ้านคุณซื้อรถแจกสาว

ไม่เอายกตัวอย่าง ไม่เอาไม่เอายกตัวอย่างเอาอันนี้เลยหลวงปู่ค่ะอย่า เช่าใจดิคุณ ตอบฉัน

เพราะฉะนั้นแปลว่ามติของมหาเถระสมาคมออกมา

ไม่ใช่ความคิดเห็นของฉันแต่เอาหลักธรรมวินัยเนี่ยนะคะ
เอาหลักธรรมวินัยชอบด้วยธรรมวินัย

มันก็ไม่เข้าอยู่แล้วไงที่ ยกมาแต่ทีนี้
ทั้งหลายทั้งปวงพอได้ได้เหตุผลของหลวงปู่แล้ว
เนี่ยนะคะ แต่ว่า เรื่องอย่าง ไม่ใช่เหตุผลของฉันย้ำอีกทีว่าเป็นหลักของธรรมวินัย

ทีนี้แต่ว่าในส่วนของรูปธรรมยังต้องเดินหน้า
ซึ่งแปลว่ามหาเถระสมาคมถ้ามีการเสนอชื่อนะคะ
ก็ไปถึงนายก เสร็จแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด
ฉันก็เชื่อว่าท่านนายกก็คงไม่เอาบุคคลที่เป็นมณฑินทางธรรมวินัย
ไปรบกวนเบื้องยุคลบาท
แต่ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเผื่อจะพลัดจะผลู
ฉันก็คงจะต้องเคลื่อนไหวโดยการไปยื่นฎีกา ยับยั้งในชั้นของเอ่อสำนักพระราชวัง อืม
แต่เมื่อถึงมือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉันคงไม่บังอาจ

คือนอกเหนือจากความไม่ชอบตามธรรมวินัยที่หลวงปู่อธิบายไป
ไม่ใช่ฉันไม่ชอบแต่เขาไม่ชอบโดยธรรมและวินัย

คำถามก็คือว่าเราต้องคาราคาซังการตั้งสมเด็จพระสังฆราช
อยู่แบบ นี่ทุกวันนี้พระสังสังฆมณฑลก็อยู่ได้ไม่มีสังฆราชกันมาตั้งนานแล้วนี่
ตั้งเป็นปีแล้วนะก็ไม่เห็นมีอะไรเดือดร้อนเสียหาย
แล้วในอดีตก็เคยไม่มีสังฆราชถึงสามสิบห้าปีก็ยังอยู่กันได้
ไปทำไมคะในเมื่อเราไม่ต้องมีอันนั้นก็ได้

ไม่จำเป็นใครเป็นคนบังคับใช้พรบล่ะไม่ใช่สงฆ์เหรอ
ไม่ใช่สังคมณฑลเหรอแล้วสังคมณฑลไม่มีสติปัญญา
ที่จะเลือกบุคคลที่เหมาะสมและควรกราบไหว้ได้หรอกเหรอ?
หลวงปู่คะถ้าสมมุติอยู่ในในโลกของธรรมหรือโลกของสงฆ์เนี่ยนะคะ
คือถ้าเป็นรูปใดก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้อง
นี่คุณ อธิบายให้คุณรู้นะ เรื่องของสงฆ์เนี่ย กับ
เขาไม่ได้ยึดถือเอาเอาจำนวนเป็นใหญ่เขายึดถือเอาความถูกต้องเข้าใจค่ะ
ชอบธรรมเป็นใหญ่ แม้นมีแค่หนึ่งเดียวและถูกต้อง เข้าใจค่ะ
และไอ้ที่เป็นร้อยผิดหมดเขาก็ไม่เอา ดูตัวอย่างในยุคสมัยพระเจ้าอโศก ค่ะ
ท่านจับคนจับนักบวชหกหมื่นกว่ารูปศึก เฆี่ยนตีแล้วก็สักหน้า ค่ะ

หลวงปู่เหลือไม่กี่นาทีค่ะเดี๋ยวจากพระเจ้าอโศกขอมาปีห้าเก้าก่อน
หลวงปู่ถ้าเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยนะคะที่จะได้รับการเสนอชื่อแต่งตั้ง
คำว่าถูกวินัยของหลวงปู่คือต้องไม่เกี่ยวกับธรรมกายหรือเปล่าคะ?

ไม่ใช่เสมอไป เพราะว่าคุณต้องไม่ลืมว่า
หรือต้องเป็นธรรมยุทธ์เท่านั้นหรือเปล่าคะ
ฉันมหานิกาย สมเด็จท่านมาหาฉันท่านก็ไม่ได้คิดว่าฉันเป็นธรรมยุทธ์หรือมหานิกาย
ฉันถือว่าฉันเป็นลูกเอ่อสาวกของพระพุทธเจ้า

ตัดเรื่องธรรมกายหรือไม่เขาทำหรือเปล่าล่ะ
เขาปกป้องบุคคลที่เป็นอรัชชีหรือเปล่าล่ะ
เขาทำร้ายและย่ำยีพระธรรมวินัยและพระศาสนาไหมล่ะ
เขาครอบงำสังคมณฑลไหมล่ะ
แล้วถ้าเขาทำแล้วเขาครอบงำอย่างนั้น
และย่ำยีพระธรรมวินัยแล้วเข้าไปสนับสนุน

คือยังไงถ้าเป็นสมเด็จช่วงเนี่ย

ไม่ใช่ผลหลวงปู่แต่หลวงปู่อธิบายให้ฟัง

ไม่ว่าจะด้วย นิตินัยและพฤตินัย

ทางสุดท้ายถ้าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยนะคะ
ไปถึงนายกแล้วคือก็ผ่านทุกขั้นตอนนะคะ
ฉันเชื่อว่ากฎหมายที่เขาอ้างมาตราเจ็ดมาตราเจ็ดเนี่ยนะวันนี้เนี่ย
แจ้งออกมาให้ สาธารณชนได้รับรู้ ค่ะ
ว่ามันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
หลวงปู่ ยังไม่ยุติเพราะเหตุผลว่ามันมีคนร้อง
เมื่อมีคนร้องแสดงว่ากฎหมายนั้นมีปัญหา
โดยหลักการใช้บังคับใช้กฎหมายเขาก็จะต้องวินิจฉัยกฎหมาย
เข้าใจค่ะแต่ต้องยุติแล้วค่ะหลวงปู่หมดเวลาค่ะ

เพราะว่าความร้อนแรงเกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์แน่นอนนะคะ
ตกลงจะเกี่ยวกันไหมโลกกับธรรมโลกไปชี้ธรรมได้ไหม

เดี๋ยวกลับไปที่ทั้งสามท่านค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ